ไปดูอีกคลิปนึงนะคะที่ถูกโพสต์หราอยู่บนเฟซบุ๊กเลยนะคะ
โพสต์เอาไว้เป็นภาพกลุ่มผู้ชาย
กำลังนั่งล้อมวงเสพยากันโจ๋งครึ่มเลย
แล้วกลุ่มคนเหล่านี้คือคนทำงานที่จะต้องขับรถส่งของบนท้องถนนด้วยนะคะ
ในโพสต์เนี่ยฝากถึงตำรวจในพื้นที่เลยบอกว่า
มีหลักฐานให้ขนาดนี้แล้วตำรวจจะทำยังไงได้บ้าง
คลิปนี้มีความยาวเกือบสองนาทีนะคะ
เป็นภาพกลุ่มชายชะกันนั่งเสพยาบ้าในห้องโดยสารของรถบรรทุก
มีการพูดคุยกันอย่างสนุกสนานด้วย
แล้วก็มีข้อความที่ผู้โพสต์แจ้งข้อมูลเขียนบอกว่า

เขากำลังปาร์ตี้ยาบนรถหกล้อทุกวันตอนไปส่งสินค้า

ออกจากบริษัทก็มียาติดตัวไปทุกวัน
ที่นี่พนักงานหลายคนทั้งเสพทั้งขาย
ไม่มีใครว่าไม่มีใครห้ามเลย
มาแจ้งข่าวเพราะกลัวว่าวันหนึ่ง
ยาพวกนี้จะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราเอง
เพราะทุกวันนี้เหมือนคนบ้ากันมาก

มาแจ้งแอดมินให้ช่วยบอกเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่

ในโพสต์นอกจากมีคลิปภาพแล้ว
ระบุสถานที่ตั้งบริษัทเอาไว้เสร็จสับนะคะ

ตำบลสำโรงใต้อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
และยังเช็คอินสพสำรงใต้ให้ด้วย

จะไปกดดันที่หน้าเพจค่ะ
โดยหลังจากที่คลิปนี้เผยแพร่ออกไปนะคะ
ก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ส่วนใหญ่บอกว่าเป็นห่วงคนถ่ายคลิปนะ เกรงว่าจะเดือดร้อน หากผู้ชายในคลิปรู้ว่าคนถ่ายคือใคร ซึ่งตอนนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามไปที่สภ.สำโรงใต้แล้วนะคะ

เพราะยังไม่มีใครเข้ามาแจ้งความร้องทุกข์แต่อย่างใด